กันที่ข่าวต่อไปนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่

เพราะว่าจะพาไปร้านกาแฟย้อนยุคเป็นยุคเก่ายุคโบราณ

วัยรุ่นอย่างผมวัยรุ่นยุคไหน

รู้จักเป็นอย่างดีเพราะว่าที่นี่รวบรวมของเก่าเอาไว้มากมายเลยทีเดียวครับ
พาไปที่นี่ที่ร้านนิยมเรโทรคาเฟ่ที่จังหวัดเชียงใหม่
อยู่แถวไหนถนนจ่าบ้านตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ดูไปดูมามันก็ร้านกาแฟทั่วไปเอสเปรสโซ่กาปูโจปิเจโน่

ไม่ค่อยเห็นอะไรที่ว่ามันแตกต่างยังไงนะ
เข้าไปข้างในก่อนไม่ได้มีกาแฟขายอย่างเดียวฮะ
ข้างในเขาเนี่ยตกแต่งด้วยการ์ตูนของเก่าเก้าองเก้าอี้
สถานที่ของเขามีแต่ของเก่าของโบราณ
วัยรุ่นยุค แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เขารู้จักกันดี

ตุ๊กเป็นรถตุ๊กของเล่น
นี่ดูไปเรื่อยคุณจะเห็นพวกหน้ากากของเล่นแล้วก็ไอ้พวกของเล่นที่หยอดเหรียญ
หรือว่าของที่มันอยู่ในโหล

มันมีหลายอย่างครับแล้วที่อยากให้ดูเลยนะก็คือ

ดีโอเกมสมัยก่อนยุคก่อนมันเป็นแบบนี้

แต่ถ้าเรียกแบบว่าให้คนเขารู้จักแบบทั่วไป

ถ้าเปิดเครื่องแล้วไม่ติดทำ ไง ต้อง เป่า

ผมเอาลิ้นเลียแล้วก็เอาเสื้อเนี่ยถูปุ๊บ

มันก็ต้องมีเคมีอะไรบางอย่างแหละ
เลียยันปุ่มลิ้นช็อตลิ้นเลยฮะ
คือมันจะต้องมีแผ่นเกมแยกอีกด้วย
สนุกมากเนี่ยเอาให้ดูอย่างนี้สนุกมากจริง
คือเราเล่นกันในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็พี่น้องกันเล่นกันสนุกจริงครับ
ทะเลาะกันไหม ทะเลาะค่ะเลิกเล่นแล้วจะแย่งเกมกันเล่นด้วย
แต่ว่ามันเป็นบรรยากาศในยุคก่อนสมัยก่อนที่พอเรานึกย้อนกลับไปมันก็อมยิ้มได้

เพราะว่าถ้าเข้าไปในร้านนี้คุณไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียว
คุณมีกาแฟอร่อยให้ได้ทานกันด้วย
ลองไปสั่งกันดูเพราะว่าเขาขายถูก
แก้วละสี่สิบบาทเอง

ก่านะตัวตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาสมัยก่อน
คุณเคยเห็นไหมแบบนี้ผมจำได้ไอ้ตัวของเล่นแบบนี้

ก็ต้องสะสมไปเรื่อย เอามาเล่นสักพักก็เคี้ยวเล่น
แมน เคี้ยวไม่ได้ค่ะ อร่อยดีจังเลย

นิยมเรโทรคาเฟ่เชียงใหม่อยู่ถนนจ่าบ้านตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ไปจิบกาแฟแล้วไปย้อนวัยเก่าวัยวัยรุ่นยุค
วัยรุ่นยุคเรายุคเรา

จริงถ้าเกิดว่าไปแล้วคุณอาจจะได้ย้อนรำลึกถึงวัยเด็ก
ตอนเด็กว่าเรามีประสบการณ์การเล่นเกมแบบนั้นแบบนี้
หรือว่ามีหุ่นยนต์ตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาอะไรที่ตอนเด็กเรามี
แต่ว่าบางทีเนี่ยนะคุณพ่อคุณแม่ก็เอาไปทิ้งแล้ว
มันไม่เหลืออยู่แล้วก็ไปดูที่นี่ได้

ต่อให้คุณไม่อยากจะให้ทิ้งแต่ตื่นเช้ามามันจะหายไป